ถ้าไม่เข้าใจดูคลิปนี้จะเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยค่ะ

ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง เออ เราก็ยังลุกได้

โอ้โ ห สำคัญ ว่าคุณลุกขึ้นมาได้กี่ครั้ง

แต่สงสัยว่าเขามีปัญหาอะไรกับเสาต้นนี้พี่ปุ้ย

ไม่คือถ้ากระบะตู้ทึบแบบนี้พอเข้าใจได้

ถอยเข้าใจได้แล้วก็ยิ่งทึบอีกยิ่งเข้าใจได้
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นบางคลิปไหมคะ

เนี่ยเสาด้านบนเห็นไหมคะเป็นป้าย

โดนชนทีมงานทำให้นับให้ห้าครั้งถ้วน

ขนาดว่ามันโดนกระทำชำราวขนาดนี้แล้ว

มไงซอยพยอม มันยอมสิบหกต้องถูกชนสิบหกครั้งแล้วทั้งนั้นน่ะ
แต่ตลกนะเนี่ยทำไมไม่เมื่อกี้เห็นจริง
ทำไมรถเดินหน้าก็ชนไม่เข้าใจ อืมนี่
แต่ว่าอาจจะไม่เป็นสัตว์เป็นส่วนที่ชัดเจนหรือเปล่า
มันเหมือนแบบมาปักไว้กลางถนน นี่นี่นี่นี่นี่ นี่ไงนี่ไง

อันนี้ชนแบบด้านหน้าอันนี้ชนด้านหลัง
ชนพร้อมกันนี่ค่ะคุณผู้ชมมีทุกรูปแบบแบบที่ดอมบอกค่ะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณปากซอยพยอมสิบหกในพื้นที่หมู่ห้าตำบล
พยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณผู้ชมมันก็แปลกนะชนกี่ครั้งก็ยังลุกได้แบบนี้
นักข่าวต้องลงพื้นที่แล้วล่ะค่ะถูกค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณอุเทนอุทยานิน
เป็นเจ้าของคลิปวิดีโอเดี๋ยวใส่แมสดำนี่คนนี้
ไปชี้เสานี้ให้เราดูนะคะว่านี่แหละเสานี้แหละค่ะ
เป็นเสาเก้าชีวิตเหมือนแมวเก้าชีวิตอะ
ชนกี่ครั้งมันก็ยังลุกได้นะคะคุณอุเทนเล่าบอกว่า
เสาต้นนี้ถูกรถยนต์ทั้งรถเก๋งรถบรรทุกรถกระบะ
สารพัดรถ ถอยชนเลี้ยวชนเป็นประจำ
เสาเอ็นเสาล้มป้ายหลุด บางครั้งเสาหักก็มีนะคะ
รวมแล้วเอาที่เขานับนะห้าถึงหกครั้ง
ทีนี้ไอ้มุมหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่าเออมันตลกดีเสาลุกได้
แต่ในมุมของคุณอุเทนบอกว่ากลัวว่าจะเกิดอันตราย
ถึงขั้นแก่ชีวิตหรือเปล่าก็เลยอยากฝากนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ให้มาดูหน่อยนี่ค่ะนี่คุณผู้ชมดูนะคะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนเสาต้นนี้มีอาถรรพ์นะคะ
คุณอุเทนบอกว่าส่วนตัวเปรียบเทียบเสานี้
เป็นเสาเก้าชีวิต ตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์
ลงในสื่อโซเชียลเพื่อเตือนชาวบ้าน
ถ้าเกิดว่าใครใช้เส้นทางนี้ให้เพิ่มความระมัดระวัง
ให้เพิ่มความระมัดระวังขนาดว่าขับรถเดินหน้ายังชนได้ค่ะ
คิดดูแล้วกันนะฮะทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้
ไปที่อบตพยอมนะคะสอบถามคุณสัมพรานหมั่นมาก
เสื้อขาวด้วยบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบแล้ว
เร่งดำเนินการเพิ่มแสงสว่างเออน่าจะใช่ด้วยนะคะ

พร้อมกับติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงไว้ที่เสา

พร้อมฝากเตือนชาวบ้านหรือใครก็ตามที่

เพิ่มความระมัดระวังด้วยล่าสุดไปติดสติ๊กเกอร์แล้วนะคะ
ลักษณะเป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสง

เดี๋ยวลองดูซิว่าจะมีครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดอีกหรือเปล่า

เสาพยอม ครับข้ามไปที่อินเดีย